ทีนี้มาต่อกันเลยก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
คืออันเมื่อกี้เนี่ยเป็นเรื่องที่แม่เอาน้องนะโชกุนไปฝากเลี้ยงถูกไหม
แล้วปรากฏว่าน้องก็มีอาการไม่หายใจ
เหตุการณ์นี้ค่ะสะเทือนใจไม่แพ้กัน
แม่บอกว่าพาลูกไปรักษาที่โรงพยาบาล
กำลังติดใจสงสัยแล้วว่าหมอวินิจฉัยหรือมีการรักษาที่ล่าช้าหรือไม่
เพราะลูกชายวัยสามขวบเริ่มจากอาการเป็นไข้สูง
รักษาไปรักษามาอีท่าไหนน้องเสียชีวิตนะคะ

เพราะยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนว่าน้องป่วยเป็นอะไรกันแน่
นี่คือคำถามสงสัยของแม่ คุณแม่ที่ชื่อว่าคุณแม่นัตชาปานทองอายุ ยี่สิบสาม ปี
หรือว่าแม่สายแม่ถือภาพรูปเนี่ยรูปของน้องหองแดง
ลูกชายวัยสามปีแปดเดือนน้องเสียชีวิตระหว่างที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
มาร้องกับสื่อเลยค่ะแม่เล่าให้เราฟังแบบนี้ว่า
เหตุการณ์เริ่มแรกเกิดวันที่คืนที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมปีที่แล้ว
น้องหอมแดงลูกชายมีอาการไข้ขึ้นสูงนะคะตัวร้อนค่ะ
แล้วจริงๆก็มีการกินยาลดไข้ไปด้วยอันนี้คืนยี่สิบสองนะน้องมีผื่นตามตัวด้วย
พอเช้าวันที่ยี่สิบสามธันวาคมแม่พาน้องไปหาหมอที่โรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่ง
ตอนนั้นแม่เห็นแล้วล่ะว่าน้องเริ่มไม่ดีเพราะไข้มันสูงระดับ สามสิบเก้าถึงสี่สิบเอ็ด องศา
เอาแค่ระดับเราเป็นผู้ใหญ่นะ สามสิบเก้า องศานี่เราก็แย่แล้วนะคะ
นอนอยู่โรงพยาบาลตอนประมาณสี่โมงห้าโมงเย็น จนกระทั่งเข้าสู่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม
นี่กลายเป็นว่าจาก ยี่สิบสอง ที่น้องมีอาการตอนอยู่ที่บ้านไปสู่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบ
อาการไข้สูงไม่ลดค่ะหมอเจาะเลือดไปตรวจอีกสองครั้ง
มีการเอาอุจจาระของน้องไปตรวจด้วย
จากนั้นบ่ายสองโมงนะคะของวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม
แม่เล่าว่าน้องเกิดอาการชักเกร็งตาเหลือกน้ำลายไหล
พยาบาลมาดูแล้วดันมาบอกกับแม่ว่า
แม่แม่ไม่ต้องกังวลแต่สิ่งที่แม่เห็นแม่บอกมันไม่กังวลไม่ได้
เพราะผ่านไปครึ่งชั่วโมงน้องยังมีอาการตาค้าง
ถ่ายเหลวและถึงขั้นอาเจียนเป็นเลือด
น้ำลายออกมาฟูมปากเอ้ยทำไมอันนี้งง

ตอนเย็นหมอมาดูแล้วบอกว่าเป็นอาการชักและสั่งฉีดยาให้กับน้องนะคะ
ปรากฏว่าน้องอาการซุดลงไปค่ะ
เริ่มไม่ได้สติและอาเจียนออกมาเป็นเลือดอยู่
แม่ตัดสินใจย้ายโรงพยาบาลทันที
เจ้าหน้าที่บอกไม่ทันแล้วก็ไม่ได้ย้าย
เหตุการณ์คืนยี่สิบสี่ธันวาคมค่ะ

น้องของแดงหัวใจหยุดเต้นไปหกนาที
สุดท้ายปั๊มหัวใจกลับมาได้และแม่ขอย้ายโรงพยาบาลอีกรอบหนึ่ง

และบอกว่าถ้าย้ายนะเขาบอกว่ามันจะลำบากไปกว่านี้
ในคืนวันที่ยี่สิบห้าแม่บอกนะคะ
หัวใจน้องหยุดเต้นหลายครั้ง
แล้วหมอพยายามปั๊มกลับมาแต่ร่างกายน้องไม่ตอบสนองต่อยาใดๆแล้วค่ะ
จนกระทั่งช่วงเย็นนะคะหมอบอกว่าตรวจเจอว่าน้องเป็นโรคไตวายระยะที่สาม
โรงพยาบาลพยายามรักษาน้องเต็มที่บอกแบบนี้
ก่อนที่สุดท้ายน้องจะเสียชีวิตในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม
เราไล่เลียงไทม์ไลน์นะคะคุณผู้ชมคะเท่ากับว่าน้องเนี่ยไปอยู่โรงพยาบาลตั้งแต่ยี่สิบ
แล้วนี่แหละค่ะเขาบอกว่าสุดท้ายในใบเอกสารมรณบัตรระบุว่าน้องติดเชื้อในกระแสเลือด
ระหว่างรักษาคุณแม่ให้ข้อมูลเพิ่มเติมหมอบอกแบบนี้ว่าโรงพยาบาลไม่มีเครื่องฟอกไตสำหรับเด็ก
จะส่งตัวไปรักษาที่อื่นทำไม่ได้เพราะน้องชีพจรต่ำและหัวใจหยุดเต้นบ่อย
สุดท้ายน้องเสียชีวิตคุณแม่พูดว่าคุณแม่ติดใจนะคะเรื่องของการรักษาของหมอ
หมอตัดสินใจรักษาน้องล่าช้าไปหรือไม่เรื่องของการวินิจฉัยโรคและความนิ่งนอนใจของพยาบาล
เหมือนไม่ได้สนใจชีวิตของน้องหอมแดงและก็ไม่ได้รับคำตอบว่าน้องตายเพราะอะไร
อยากทราบสาเหตุของการตายที่แท้จริงของน้องและอยากให้โรงพยาบาลออกมาแสดงความรับผิดชอบ
เรื่องของการเยียวยาโรงพยาบาลบอกว่าไม่มีงบตรงนี้แต่มีการส่งตัวแทนมาร่วมงานศพของน้องหอมแดง
มอบเงินช่วยเหลือไป ห้าพัน บาท คุณแม่สภาพจิตใจย่ำแย่มากค่ะ